ดูพี่ตั๊กกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ตั๊กบงกฎนั่นเองนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่เป็นนักแสดงมากฝีมือ
เธอเองเนี่ยแจ้งเกิดจากหลายบทบาทเลยทีเดียวนะคะ
อยู่ในวงการสิบเจ็ดปีแล้วแต่ว่าปัจจุบันอย่างที่ทราบกันดี
ว่าคุณแม่ลูกหนึ่งคนนี้ประกาศชัดเจนเลยว่า
ตั้งใจจะหันหลังให้กับงานเบื้องหน้าอย่างจริงจังค่ะ
แล้วก็จะผันตัวเองมาลุยงานเบื้องหลังแบบเต็มตัว
เนื่องจากว่าอยากจะทุ่มเวลาให้กับน้องข้าวหอมลูกชายวัยห้าขวบด้วย
ตอนนี้กำลังอยากรู้อยากเห็นกำลังสนเลยทีเดียวนะคะ
โดยนักแสดงสาวก็ได้เผยผ่านบันเทิงไทยรัฐบอกว่า

ก็ต้องยอมตัดใจทิ้งงานเบื้องหน้าค่ะ
ลุยงานเบื้องหลังเพื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์ออกสู่สายตาคนไทย
ก็ต้องรอลุ้นดูเวลาที่เหมาะสมกันต่อไปค่ะ
ความตั้งใจของตั๊กด้วยเป็นเรื่องแล้วก็เป็นครอบครัวด้วยค่ะ

เพราะว่าเพราะว่าความเป็นนักแสดงอาจจะ อาจจะ ล่วงเลยอายุไปแล้วอะค่ะ
แล้วก็ ตั๊กต้องมีหน้าที่เลี้ยงลูก
ก็คือสามีบอกว่า
ไม่อยากให้พี่เลี้ยงเลี้ยงแล้วอยากให้ตั๊กเลี้ยงลูกเอง
ทำงานเบื้องหลังก็เวลาน่าจะหมดแล้วแหละ

ก็ยังต้องเรียกป้ามาช่วยดูบางวันเลยอย่างนี้ค่ะ
ก็มีบ้างที่เขาบอกเออพี่ตั๊กเล่นหนังแบบ
แบบสนุกนะอะไรอย่างนี้ทำไมไม่มาเล่นอีก

เราก็ต้องรู้ตัวเองเนาะก็ผ่านมาอยู่เบื้องหลังแล้ว
มันก็เป็นปกติอะค่ะเป็นเรื่องของของการ
ของเวลาค่ะ ก็เข้าใจ
ถ้ามีก็ค่อยพิจารณาแต่ว่า
ไปอยู่เบื้องหลังสนุกกว่าค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ท้าทายสำหรับตั๊กบงกฎนะคะ

ดารานักแสดงที่อยู่ในวงการบันเทิงนานเนี่ย

แล้วก็ผ่านตัวเองไปอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะคะ